ข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าสาวจันจิจันจิรา
เกิดมาเป็นแฟนกับหนุ่มมาริโอ
ต้องอดทนนะคุณ ทำอะไรก็ผิด
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคือเหมือนจะไปด้วยดีนะ

แต่ปรากฏว่าพอสาวเจนจิพาหนุ่มมาริโอ
ไปเปิดตัวกับครอบครัวเท่านั้นแหละจ้า
คนที่ไม่ชื่นชอบนะคะตั้งเพจแอนตี้
แอนตี้ไม่พออันนี้แอนตี้ยังพอเข้าใจ

แช่งชักหักกระดูกให้เขาเลิกรากันไป

นะต้องบอกก่อนเลยว่านับตั้งแต่สาวจันจิจันจิรา

ก็เจอกระแสเพจแอนตี้ต่างมากมาย
คือก็ผ่านกันมาได้แต่ว่าหลังมันทวีความรุนแรงมากขึ้น
พอเธอเปิดตัวด้วยการพามาริโอไปเจอกับคุณแม่
ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยอารมณ์ที่รุนแรง
ถึงขั้นสาบแช่งให้ทั้งคู่เลิกกันไปเร็วเลย
กันไปเลยไม่เหมาะกันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป

แล้วก็ไม่อยากจะรับรู้ข่าวสารจากเพจแอนตี้มานานแล้ว
เอาจริงใครอยากจะไปตามอ่านคนมานั่งด่าเรานะพลอยเนาะ
คอมเมนต์อะไรเขาก็อยากคอมเมนต์ไปก็ปล่อยเข้าไป
แต่อย่าพาดพิงถึงพ่อแม่เธอก็แล้วกันค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ไม่ได้ดูเลยก็เฉยๆปล่อยเขาดีกว่าเพราะจริงๆไม่ได้ดูนานแล้วเขาแช่งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะจริงๆก็เฉยๆอะก็ก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าพูดถึงพ่อแม่ละกันขอแค่นั้นแหละ นี้เราก็ไม่ได้นอยหรือกังวลอะไรแล้วกับเพจแอนตี้ ไม่แล้วอะเพราะว่ามันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วจริงๆไม่ดูเลยอะเฉยๆเลยอะก็แล้วแต่เขา

ความคิดของเขาเราก็ปล่อยเขาคอมเมนต์ไปคือถ้าเขาพูดคำหยาบเราก็บล็อกแต่ถ้าเขาไม่อะไรก็ปล่อยเขาดูไป